ดูเรื่องของฟืนไฟเรื่องไฟไหม้กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้มันไหม้ห้องแถวแล้วห้องแถวเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
ห้องแถวนั้นคุณยายอายุจะเก้าสิบแล้วอยู่ที่ห้องแถวนั้นคนเดียว

แล้วไฟวอดไปหกคูหาคุณผู้ชมฮะ
สิบบาทเงินสามล้านของคุณยาย

แล้วชีวิตของคุณยายล่ะเป็นยังไง
โชคดีเหลือเกินตอนนั้นเพื่อนบ้านมาเห็นนะ

คุณยายไม่โดนเปลวไฟคลอกร่างนะคะ
เป็นไฟไหม้ใหญ่นะในพื้นที่นครพนมเลยฮะ
ใช่ค่ะนี่รถน้ำก็มาฉีดน้ำดับไฟห้องแถวสองชั้นตรงนี้ค่ะ
อายุเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
มีกันหกคูหาอยู่ริมถนนธรรมรงประสิทธิ

คุณดูสิโอ้โหนี่เหลือแต่โครง
เพราะว่าไม้มันโดนไหม้ไปหมดแล้ว
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะถึงจะดับไฟได้
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
รองชวนินทร์วงสถิตจิรการไม่หลับไม่นอนค่ะ มีผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วยเนี่ยมาเฝ้าติดตามนะ ครับ ต้องมาบัญชาการ
เหตุการณ์นะฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าก็เป็นห่วงเหลือเกินว่าเอ๊ะจะดับไฟได้ไหมจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าทั้งหกคูหานั้นเปิดเป็นร้านขายของ ก็มีทั้งร้านตัดผม
แล้วก็ร้านของคุณยายโดนไฟไหม้หมดเลยค่ะ
เนี่ยที่เห็นภาพมืดเนี่ยเพราะอะไร

กว่าจะโอ้โหสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย

ถามว่าเหตุการณ์ไฟไหม้มันเกิดจากตรงไหนล่ะ
คูหาของคุณยายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
คุณยายอายุแปดสิบหกปีเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่

ยายบอกว่าลูกหลานยายไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด
ไฟไหม้ตอนที่คุณยายนั่งอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านเห็นไงต้องวิ่งมาช่วยอุ้มคุณยายค่ะ

เพราะว่าตรงนั้นคือมันมีทั้งอะไรพวกไม้

ใช่เห็นภาพกลางคืนไปแล้ว
ตอนเกิดไฟไหม้ไปแล้วดูเช้านี้บ้างไหมคะ
เมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ตรงนี้

ที่เมื่อสักครู่ดิฉันบอกว่าอายุเป็นสิบสิบปี
คือพอไปถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าเนี่ย

คุยกับคุณยายเถาะคุณยายเถาะเหงียนถิเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของห้องเช่าเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะยายนั่งอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนบ้านมาเรียกบอกว่าดูสิ
มีควันมันพุ่งออกมาจากบ้านชั้นล่าง
ทีนี้เพื่อนบ้านก็วิ่งเข้าไปดูนะ
เห็นเป็นไฟไหม้เราก็เลยถามยายจ๋ายายจ๋า

ยายบอกว่ามันไหม้มาจากปลั๊กหลังตู้เย็น

ยายออกมานะคุณยายบอกเนี่ยคุณยายไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
เสื้อผ้าตัวนี้ชุดนี้ที่คุณยายชี้ให้ดูเนี่ย

น้ำหนักรวมเท่าไหร่นะ
นี้นะไม่ใช่แค่บ้านเช่าตรงนี้ที่เสียหาย
คำน้ำหนักรวมๆเท่าไหร่นะ สามสิบ บาท เออ สามสิบบาท คุณยายบอกแบบนี้เก็บไว้พร้อมกับเงินสดสามล้านบาท
สะสมมาหลายปีเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นบนของบ้าน
เพราะอะไรคุณทุกวันนี้คุณยายเช่าบ้านอยู่
คุณยายจะเก็บเงินเหล่านี้ไปซื้อบ้านอาศัยเอง
แล้วเนี่ยถามว่าคุณยายคุณยายไม่เอาไปเข้าธนาคารใช่ไหม
คือยายไม่ได้เอาเข้าธนาคารเก็บเอาไว้กับตัวเก็บเอาไว้ที่บ้าน

ไม่ได้ห่วงอะไร นั่งชุดเดียว ไม่ได้ห่วงอะไร นั่งชุดเดียวมีชุดเดียวไป
นี่เลยนี่เสื้อนี่เขาก็ให้อย่างนี้นี่ คนมันมาแล้ว
เห็นหนาวเขาให้ทีนี้ท่านพ่อก็ไม่ฉันไม่

มันควันก็บอกว่า

พอเห็นฟันที่นี่

หลอดไฟกับสวิตช์ไฟมันลุก

ในบ้านมีมีทองไหมประมาณ
กี่บาทยาย มันหลายเส้นเลยประมาณประมาณสามสิบบาท มากกว่าก็ไม่รู้ ประมาณสามสิบบาทเนาะ
ทองประมาณสามสิบบาทเนอะประมาณประมาณเอา
แต่อาจจะมากกว่านั้นเนาะ
แล้วเงินสดมีไหม มี สามล้าน เนี่ยยายนับ
เส้นยังไม่ได้รู้หรอกกี่บาทแต่น่าจะสามสิบบาทได้มั้ง แล้วที่บอกว่า

ห้องเนี่ยให้เช่า สามพัน บาท

จริงแล้วคุณเห็นไหมที่ไหม้

นครพนมค่ะนายกนิวัฒน์

ก็บอกว่าคือคงจะเกิดจาก
ไฟฟ้ารัดวงจรนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอนะ
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สรุปสาเหตุการเกิดเหตุอีกครั้ง

ตอนนี้ก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค

ผลกระทบรายละประมาณ ห้าหมื่น บาท